คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครพนมนะครับ
ตอนนี้พ่อแม่ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่เสียชีวิต

ขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของตำรวจสภ.เมืองนครพนมตำรวจจราจร
ตอนที่ไล่ล่าจับกลุ่มลูกชายของเขา
แต่ถูกตำรวจไล่ล่ายิ่งกว่าโจรผู้ก่อการร้ายอีก
แล้วคือน้องเนี่ยสิบสี่ปีเนี่ยนะสุดท้ายไปชนต้นไม้จนเสียชีวิต
แล้วก็พ่อแม่บอกว่าเพราะตำรวจจราจรไล่ล่า
แล้วก็ไปเบียดรถของน้องพยายามให้น้องจอด
น้องชนต้นไม้นะครับพ่อแม่บอกเสียใจอย่างหนัก
เรื่องนี้ถูกร้องเรียนไปยังตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกสมนึกมิกวาน
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ก็เปิดเผยนะครับว่าได้รับมอบหมายจากพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลังจากพ่อแม่ของเด็กชายธนาวุฒิอินทวงอายุ สิบสี่ ปี

และเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับตำรวจจราจร
สถานีตำรวจภูทรเมืองนครพนม
ว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
่งหน้าเข้าตัวเมืองแต่ลูกชายไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
ระหว่างทางมีตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองนครพนม
ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร

จึงขี่รถหลบหนีอันนี้ก็ยอมรับว่าลูกชายหลบหนีจริง
แต่ช่วงที่ตำรวจไล่ล่าเนี่ยตำรวจไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิด
แถมยังเบียดรถของลูกชายเสียหลักจนพุ่งชนต้นไม้
นอนหมดสติล้มกริ้งกองบนพื้นถนน

จากนั้นพลเมืองดีนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาลนครพนม
แต่ลูกชายเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

โอ้โหการไล่ล่าอย่างกับไล่ล่าฆาตกร
ผู้ก่อการร้ายระดับชาติยิ่งกว่าโจรอีกนะฮะ

ใช่นะครับก็หลังเกิดเหตุ
ได้มีพลเมืองดีขับรถผ่านมาเห็นเหตุการณ์
ก็ใช้มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ซึ่งตำรวจยังได้พยายามกระชากร่างของลูกชาย

โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยภาพนี้คุณ
และพลเมืองดีก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่ลูกชายเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ซึ่งทางครอบครัวมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
และจงใจทำร้ายลูกชายนะครับ
ส่วนทางด้านตำรวจนะคะพันตำรวจเอกสมนึก
ก็บอกว่าขณะนี้ก็มีคณะกรรมการที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดอุบัติเหตุเลยค่ะคุณผู้ชม
เบื้องต้นเนี่ยก็พบว่าตำรวจจราจรเนี่ยนะคะได้ขี่รถจักรยานยนต์
ไล่จับเด็กจริงเนื่องจากว่ามีการตั้งจุดตรวจ
แต่ว่าเด็กวัยสิบสี่ปีไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็พยายามที่จะขี่หลบหนีค่ะ
รวมถึงมีการขี่รถฝ่าไฟแดงด้วย
ตำรวจก็เลยปฏิบัติหน้าที่ตามไปจับกลุ่มเด็ก
แล้วเขาบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ ครับ
ส่วนกรณีที่พ่อแม่เข้าร้องเรียนว่าตำรวจกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูทรนครพนม
บอกว่าจะต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐานให้รอบด้าน
พร้อมยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่หากพบว่าตำรวจกระทำผิดจริง
ไม่ว่ากรณีใดจะไม่มีการละเว้นนะครับโดยจะดำเนินการเอาผิดทางวินัย
แต่ภูมิกับของสพเมืองนครพนม
ออกมาเปิดเผยเหมือนกันชี้แจงเรื่องดังกล่าวนะครับ
ก็ในวันที่เกิดเหตุตำรวจเรียกตรวจก็พบว่ารถของผู้ตาย
ถ้อยเสียเสียงดังไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่สวมหมวกกันน็อก
ขณะเรียกตรวจผู้ตายเร่งเครื่องแหกด่านหนีและตำรวจก็ตามนะครับ
พบว่ารถของผู้ตายชนต้นไม้เอง
และที่บอกว่าตำรวจขับรถเบียดรถผู้ตายนั้น
ทางภูมิกับบอกว่ายืนยันไม่ได้ขี่รถเบียดนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจพยายามประสานการช่วยเหลือเยียวยา
ให้มาเจรจากันแต่ก็ไม่รับการติดต่อจากพ่อแม่ของผู้ตายเลยนะครับ
แล้วก็วันที่มีการชาปนกิจศพเด็กคนนี้
ทางตำรวจที่ไปจับกลุ่มก็ไปร่วมงานชาปนกิจด้วย
แต่เรื่องนี้ก็ต้องดูข้อร้องเรียนต่างๆแล้วก็การตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนะครับ